ถ้าเป็นสามีใครแล้วไปศักดิ์แบบนี้นะโอ้โหภรรยารักตายเลย

เราเคยนำเสนอข่าวแบบนี้แหละฮะแต่ว่าคราวนี้ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปศักดิ์ครับศักดิ์ที่แขน

ทะเบียนสมรสเหรอ ทะเบียนสมรส
ประกาศให้โลกรู้เลยว่าผมจดทะเบียนสมรสแล้วผมมีเมียแล้วนะครับใครก็ตามอย่ามายุ่งกับผมนะผมรักเดียวใจเดียวกับเมียผมคนเดียวเท่านั้น
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูตอนสัมภาษณ์นะเมียนั่งยิ้มกรุ้มกริ่มปลื้มใจว่าสามีของฉันเนี่ยไปศักแบบนี้
คุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะในการศักดิ์แบบนี้เพราะช่างศักดิ์บอกว่าโอ้โหกว่าจะศักดิ์ได้แบบนี้ก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ
เพจที่นี่แก่งคอยโดยช่างชาติสักลายโพสต์ภาพสุดฮือฮาพร้อมแคปชั่นขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ไปเจอเจ้าของลายสัตว์ลายศักดิ์สุดคลั่งรัก เจอทั้งสามีและภรรยานี่คุณเอ้ยรักเธอจังเลยนะเธอสักแบบ นี้นะ อ๋อ
แต่เอาจริงนะคือเขาศักดิ์คือกะให้คนเห็นแหละ
เพราะว่าไม่ใช่จุดที่มันจะต้องแบบอยู่ใต้เสื้อผ้า

แอบซ่อนนะสักที่แขนแบบนี้เลยนะฮะ
นี่ครับพี่เจนบรงวุ่นคงหรือว่าพี่บอลอายุสามสิบสี่ปี
พร้อมกับคุณจอยภรรยานั่งยิ้มกลุ้มกลิ่มอยู่สองคนนะครับ
รอยสักให้ดูบอกว่าจริงผมแต่งงานอยู่กินกับภรรยามาแปดปี
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะลูกตอนนี้เจ็ดขวบน่ารักเลย
ปกติผมเป็นคนชอบรอยสักอยู่แล้วแล้วก็สักลายอยู่แล้ว
ยิ่งผมเอามาสักลายใบทะเบียนสมรสเพราะอะไร
ผมจะให้ของขวัญกับภรรยาครับ เนื่องในวันอะไรคุณ อ๋อ
กุมภาวันแห่งความรักวันวาเลนไทย
ผมก็เลยอยากศักดิ์ทะเบียนสมรสไว้ที่แขนเพื่อเป็นของขวัญให้ภรรยา
แม้ตัวผมอายุจะห่างกับภรรยา สิบเอ็ด ปี แต่ผมรักผู้หญิงคนนี้คนเดียว

เจ้าตัวย้ำนะไม่รู้สึกอายที่จะศักดิ์ภาพแบบนี้ไว้ที่แขนนะ
และถ้าคลองรักกันครบสิบปีจะมีการสักแขนอีกข้างหนึ่งเพิ่ม
ทีนี้นักข่าวก็เอ๊ะศักดิ์เป็นรูปอะไรนะเอ๊ะศักดิ์เป็นอะไร
แต่ที่สำคัญไม่ใช่ศักดิ์ใบหย่านะ คงศักดิ์อะไรที่รักกันต่อเนื่องยาวนานนะฮะ
ขณะที่คุณจอยภรรยาบอกว่าดีใจที่สามีกล้าทำแล้วก็ไม่อายนะครับ
ตัวเธอเองก็มีความคิดที่จะศักดิ์คู่กันเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูก่อนเพราะเธอเป็นผู้หญิงไงคุณ

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางเพจที่นี่แก่งคอยเป็นเพจปิดนะ
ดูคอมเมนต์ไม่ได้เราก็เลยไม่ทันได้เห็นเลยว่าใครเนี่ย
ไปคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไรบ้างนะฮะ
แม่แต่พี่บอลของเราพูดไปยิ้มไป รักเมีย